ช่วงนี้มาเช็คสภาพอากาศกันหน่อยคุณปาครับ

วันนี้เนี่ยนะครับใครที่จะออกไปท่องเที่ยว

หรือว่าทำกิจกรรมอะไรกลางแจ้งเนี่ยจะต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าอากาศยังคงร้อนแรงอยู่นะครับ

นั่นหมายความว่าอาจจะทำให้เกิดถ้าเกิดใครร่างกายอ่อนแอเนี่ย

เขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นลม ลมแดดได้ ลมแดดลมแดด
นะครับเพราะว่าอากาศร้อนอบอ้าว

ซึ่งแน่นอนครับหลังจากนี้เป็นต้นไปหลังจากที่ต้องเผชิญอากาศที่ร้อนกันมาหลายวันนะครับ
ทางกรมบุตุนิยมวิทยานะครับประกาศออกมาแล้วนะครับว่า
วันที่เจ็ดถึงวันที่สิบนะครับอากาศเย็นจะมาเยือนเมืองของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับว่าหลายพื้นที่อากาศจะเย็นลงแต่ก่อนที่จะเย็นเนี่ยนะครับ
ต้องมาเจอความร้อนเจอเรื่องของฝนเจอเรื่องของความชื้นกันก่อนนะครับ
นี่คือภาพณขณะนี้นะครับเป็นภาพที่แสดงลักษณะการก่อตัวของกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นนะครับ
สังเกตว่ามี สอง กลุ่มคือแถวบริเวณมาเลเซียอีกหนึ่งกลุ่มแถวบริเวณประเทศจีนฝั่งตะวันออกนะครับ
ซึ่งกลุ่มฝนเหล่านี้เองเนี่ยนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ก็จะมีการขยับขยื่นเคลื่อนตัวไปตามจุดต่างๆตามการเคลื่อนลงมาของความกดอากาศสูงว่าอากาศเย็นนะครับ
ภาคใต้จะสังเกตว่าขณะนี้เนี่ยนะครับกลุ่มฝนมีการทอดตัวยาวเลยนะครับ
บริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่ตอนล่างขึ้นไปจนถึงตอนบนนะครับ
ส่วนเมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดเห็นในแถวจีนแถวญี่ปุ่นแถวเกาหลีมีฝนอยู่
ซึ่งหลังจากนี้นะครับกลุ่มฝนเหล่านั้นจะค่อยมีการขยิบลงมา
แล้วก็ส่งผลถึงในบริเวณพื้นที่เมืองไทยของเราด้วยนะครับ
ส่วนคลื่นเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าบริเวณที่มีสีฟ้าเข้มหน่อยเนี่ยนะครับ
บริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรดังนั้น
ใครที่จะออกเดินเรือบริเวณนี้ท่องเที่ยวบริเวณนี้ก็ระวังหน่อยนะครับ
จุดที่มีฝนฟ้าขนองอาจจะมีคลื่นสูงและอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน
นี่คือช่วงบ่ายสองของวันนี้นะครับก็พบว่าอุณหภูมินั้นร้อนระอุเลยทีเดียวเป็นสีแดงเข้มๆเนี่ย
เกือบทุกพื้นที่สูงสุดประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
เดี๋ยวไปดูวันที่กรมอุตุบอกว่าอากาศเราจะเย็นลงมาดูความแตกต่างกันนะครับนี่นะครับ
สังเกตว่าในช่วงวันที่สิบนี่ของวันที่สิบนะครับ
อากาศเย็นลงนะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม สามสิบสี่ นะครับ
แต่ว่าถ้าหากเราดูภาพนี้เปรียบเทียบกับภาพเมื่อสักครู่นี้
สีแดงเนี่ยนะครับอ่อนลงอย่างชัดเจนนั่นหมายความว่ามีอากาศเย็น

การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับในวันพรุ่งนี้สีฟ้าคืออุณหภูมิต่ำลง
จะสังเกตว่าพื้นที่ภาคเหนืออีสานแล้วก็ภาคตะวันออกบาง
ทีนี้ไปดูช่วงวัน วันที่เจ็ดนะครับนี่นะครับอากาศนั้นกลับมาร้อนขึ้นนะครับ
เหนือสูงขึ้นสององศาเซลเซียตนะครับภาคอื่นๆสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
หลังจากนั้นครับก็จะเป็นช่วงที่อากาศเย็นเข้ามาแล้วนะครับ
เหนืออีสานก็จะกลับมาเย็นลงอีกครั้งหนึ่งนะครับลดลงอีกสององศาเซลเซียส
อย่างที่ได้เน้นย้ำนะครับนี่คือคลื่นกระแสลมนะครับจะสังเกตว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตตรงนี้ดีจะค่อยๆมีการขยับลงมาปกคลุมนะครับนี่
แล้วก็กลั่นตัวกลายเป็นฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะครับ
ดังนั้นช่วง เจ็ด แปด เก้า ใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึง
บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยภาคใต้ด้วยนะครับ
ก็คงจะต้องระวังเรื่องของฝนฟ้าขนองด้วย
นี่คือสิ่งที่ต้องมาเตือนกันก่อนที่เราจะเจอลมหนาวในครั้งนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ